ของการไฟฟ้านครหลวงนะคะ ถือว่าเป็นองค์กรชั้นนำ

แล้วก็ในฐานะที่เป็นองค์กรในการดำเนินโครงการ

ซึ่งล่าสุดค่ะทางการไฟฟ้านครหลวง
ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพ
ในการจัดประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้
เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมเกี่ยวกับสายไฟฟ้าใต้ดิน
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานค่ะ
วิสัยทัศน์ของการไฟฟ้านครหลวง
ในการเป็นองค์กรชั้นนำด้านธุรกิจไฟฟ้าระดับสากล
และในฐานะองค์กรที่ดำเนินโครงการ

ล่าสุดได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม
เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรม

จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
โดยมีกลุ่มประเทศสมาชิกรวมจำนวน สิบห้า ประเทศ
อาทิ ออสเตรเลีย บังคลาเทศ จีน ฮ่องกง อินเดีย ญี่ปุ่น เข้าร่วมประชุม
นายชยงพัวพงศกรผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงเปิดเผยว่า
การประชุมครั้งนี้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
เพื่อทำให้เกิดการพัฒนาต่อยอดด้านเทคโนโลยี
และนวัตกรรมด้านระบบสายไฟฟ้าใต้ดินในระดับนานาชาติ
ระหว่างผู้ใช้งานเคเบิลผู้ผลิตเคเบิล
สถาบันการศึกษาและที่ปรึกษาของโครงการสายใต้ดิน
ซึ่งการจัดประชุมครั้งนี้จะมีขึ้นทุกปี
เปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ
โดยประเทศไทยเคยเป็นเจ้าภาพครั้งแรกในปี สองพันห้า

ประกอบด้วยโครงการที่แล้วเสร็จทั้งสิ้น สี่สิบจุดหก กิโลเมตร
โดยโครงการที่อยู่ในระหว่างดำเนินการ
มีกำหนดการแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้า
รวมระยะทางทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร
โดยภายในการประชุมจะมีการนำเสนอโครงการ

เพื่อนำมาวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหา
และแนวทางการแก้ไขปัญหาของระบบสายใต้ดิน
อันจะนำมาซึ่งการพัฒนาระบบสายใต้ดินของประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้น
และนำไปสู่การเป็นมหานครแห่งอาเซียนต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน